ระโนดจังหวัดสงขลาบอกว่าหลบกันทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว

กาวไม่พอเสพยาบ้าด้วย
พอเสพยาบ้าเสร็จปุ๊บมันบ้าค่ะ

ข้าวของที่อยู่ในบ้านเนี่ยเกะกะใช่ไหม
เอาข้าวของเครื่องออกมาจากบ้านนะคะ
แล้วไม่ใช่เฉพาะข้าวของนะเครื่องพ่อแม่ทางอ้อมด้วย
เพราะอะไรพ่อแม่เห็นแบบนี้อยู่ไม่ได้จ้ะ
ก็หนีออกมาเองมาใช้ชีวิตอยู่บนถนน
เพราะพ่อแม่บอกว่ากลัวว่ามันจะเอามีดมาปาดคอพ่อแม่

อ้าวอ้าว
เนี่ยคุณดูสิว่าโทษทันของยาเสพติด

อันนี้เรียกโกยออกมาทั้งหมดเลยนะ เออมีอะไรโกยออกมาหมดเลยอะ
เหมือนไม่ใช่คนแล้วอะ ใช่แล้วคุณเห็นไหมเต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เหมือนท่ากังฟูเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้
โยนออกมาหมดเลยนะคะในบ้านมีอะไรบ้างล่ะที่โยนออกมา
คุณเห็นอะไรบ้างชิ้นใหญ่พัดลมตู้กับข้าวถังแก๊สเตารีด
จานชามโยนมาหมดเลย ไม่เหลือเลยนะคะ ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
แล้วคุณได้ยินไหมส่งเสียงคำรามเสียงดังลั่นซอยเลยนะคะ
อย่างที่บอกไปชาวอำเภอระโนธเขาบอกเขาเอือมแล้วค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยโอ้ยบอกระอามากเลยนะคะ
พ่อแม่ของชายคลั่งคนนี้ ก็ไม่ทนเหมือนกันนะคะ
หนีออกมาอยู่บนถนน นอกบ้านทั้งคืนน่าสงสารพ่อแม่อะ
พ่อกับแม่บอกว่าเกรงว่าลูกชายจะคลุมคลั่งเข้ามาทำร้าย
หรือเอามีดมาปาดคอเดี๋ยวจะเหมือนในข่าวที่เรารายงานไปกันก่อนหน้านี้
อันนี้เท่ากับว่ามันโยนพ่อแม่มันออกมาทางอ้อมด้วยนะถูกไหมคะ
ใครจะอยู่ล่ะ ใครจะอยู่อะถูกไหมคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
บ้านหลังนี้อยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งในอำเภอระโนธจังหวัดสงขลา

พบว่าบ้านเนี่ยถูกปิดข้าวของที่ชายคลั่งโยนมาทิ้งหน้าบ้านเนี่ย

เหลือเพียงพัดลมที่วางอยู่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ
คลั่งไปไหนแล้วอะตำรวจเอาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
แม่คนเป็นแม่คุณตามไปเฝ้าลูกชายที่โรงพยาบาล

จากการสอบถามเพื่อนบ้านบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
แล้วเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะจ๊ะ
เกิดแบบนี้มาแล้วหลายครั้งสาเหตุมาจากผู้ชายคนนี้เป็นธาตุยาเสพติด
ดมกาวมานานนับสิบปีดมกาวไม่ว่ายาบ้าไปด้วยจ้ะ
เพิ่มยาบ้าเข้าไปอีกคราวนี้บ้าคลั่งเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ตำรวจ ก็เคยแจ้งไปแล้วแล้วก็มาจับไปแล้วหลายครั้ง
แต่พอหนุ่มคนนี้พ้นโทษออกมา ก็กลับออกมาอารวาสเหมือนเดิมอีก ครับ
ทีนี้คุณคุณฟังไว้เลยนะคะก่อนที่เขาจะมีพฤติกรรมแบบนี้
ชาวบ้านบอกผู้ชายคนนี้เคยนิสัยดีมาก เคยนิสัยดีมากรักลูกรักเมีย
เป็นคนดีมากทำมาหากินขยันทำมาหากินทำงานรับจ้างฉีดยาค่าย่า
แต่พอตกงานเท่านั้นแหละค่ะชีวิตหันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
มันพังพินาศเลยค่ะ เพราะอะไรเปลี่ยนเป็นหน้ามือกับหลังมือ
จากดีกลายเป็นแบบนี้ค่ะชาวบ้านบอกว่ามันคลุ้มคลั่งอารวาส
ทำร้ายได้แม้กระทั่งแม่ของตัวเองทำร้ายได้แม้กระทั่งลูกเมียของตัวเอง
เมีย ต้องหอบลูกหนีมีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ผู้ชายคนนี้หลอนยาครับ
จุดไฟเผามอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยจนเกือบไหม้ทั้งชุมชนเลยนะ
ชาวบ้านในระแวกนั้นบอกว่าเอือมระอาสุดเกรงว่าผู้ชายคนนี้จะคลั่งหนัก
ถึงขั้นว่าไปทำร้ายร่างกายคนในชุมชนก็เลยอัดคลิปมาฟ้องโลกโซเชียล
หวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ไปดูแลหรืออย่างน้อยเนี่ยเอาตัวเขาไปบำบัด นะ
ไม่ฉะนั้นแล้วคุณพ่อแม่อาจจะโดนมันฆ่าได้นะ ใช่ไหมคะ ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ